เป็นวันแรกที่ประชาชนในกลุ่มเสี่ยง
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด
พื้นที่เสี่ยงสูงสีแดงเข้ม
เขาบอกว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะ

เท่ากับว่าไฟเซอร์ปักแขนประชาชนแล้ว
ก่อนหน้านั้นคือปักแขนบุคลากรทางการแพทย์

ดูบรรยากาศการฉีดไฟเซอร์เข็มแรกที่จุดนี้หน่อย
ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซา
ได้รับจริง ฉีดจริง
นี่คือจุดฉีดวัคซีนวัดคลอง๑๘

เพราะว่าจริงแล้วก็มีประชาชนที่มาฉีดวัคซีนปกติด้วย
ก็มีประชาชนปกติทั่วไปได้รับเหมือนกัน
แล้วก็ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
โดยเฉพาะกลุ่มเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่กลุ่มเด็ก

อกจากนี้ก็มีกลุ่มหญิงตั้งคัน

หรือว่ามีการ ส่งข้อมูล
ให้หน่วยงานเกี่ยวกับการจัดสรรวัคซีนมาแล้ว
จนไฟเซอร์ได้รับการจัดสรรมาถึงพื้นที่นี้นะครับ
โดยผู้มนวยการโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว
คุณหมอสรรักษ์มิ่งไทยสงฆ์เปิดเผยนะครับว่า
โรงพยาบาลได้โคต้าไฟเซอร์มา หนึ่งพันห้าร้อย โดส
ก็จะฉีดเฉพาะประชาชนที่มีภูมิลำเนา

ผู้ป่วยโรคเรื้อรังอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี
อ้วนโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง
รวมทั้งหอบหืดที่มีอาการปานกลางหรือรุนแรง

รวมถึงมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำเบาหวาน

เด็กที่มีภาวะบกพร่องทางระบบประสาทอย่างรุนแรง

และเด็กที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องด้วย

กลุ่มอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี กลุ่มโรคประจำตัวนะครับ

คือหญิงตั้งคันที่อายุคันมากกว่า สิบสอง สัปดาห์
ส่วนหญิงตั้งคันก็มาเหมือนกันนะฮะโดยขณะนี้มีกลุ่มเป้าหมายเดินทาง
มาขอรับการฉีดวัคซีนแล้ว เกือบจะครบที่ได้รับการจัดสรรมาแล้วนะฮะ
ได้รับการจัดสรรมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้มีคนมาฉีดละ หนึ่งพันสามร้อย
ซึ่งคาดว่าวันนี้ก็จะมีมารับการฉีดครบ
ตามจำนวนที่ได้มีการลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้
เพราะว่าอันนี้จริงทางพื้นที่นะต้องเป็นคนที่สำรวจตรวจสอบ
แล้วก็ส่งขอโคต้าไปนะครับจากกับคณะกรรมการในการจัดสรรวัคซีน
นะฮะ นี่เป็นพื้นที่ของฉะเชิงเทรา ใช่ค่ะ
ทีนี้พาไปดูค่ะที่สงขลากันบ้างคุณผู้ชม
ที่สงขลาวันนี้เนี่ยเขาก็ยังคงเดินหน้าฉีดไฟเซอร์
เป็นบูสเตอร์โดสเข็มสามให้กับบุคลากรทางการแพทย์

จุดฉีดเนี่ยนะคะก็คือที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ

จนครบส่วนโคต้าของประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยนะ
ยังไม่ได้รับจัดสรรโคต้าไฟเซอร์

ไปตรวจสอบกันพื้นที่กอทมเนี่ย

ผู้สื่อข่าวก็จับจ้องมองว่า
ได้รับการจัดสรรไฟเซอร์หรือยัง

ยังไม่มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์

ได้ถูกกระจายไปตามโรงพยาบาลต่างในกรุงเทพ
ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง แห่ง

รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่น โดส

แล้วก็เก็บวัคซีนไฟเซอร์ไว้เอง
แต่กรุงเทพมหานครจะดำเนินการ
เรื่องของจุดฉีดวัคซีน
ทั้ง ยี่สิบห้า แห่งของกรุงเทพมหานครเท่านั้น

ที่เขามีการให้ประชาชน

แล้วก็ขอตรงจากทางสาธารณสุข
แล้วก็จัดส่งตรงไปถึงโรงพยาบาล

จะเป็นสถานที่ในการจัดสรรพื้นที่เฉย

ที่ให้ประชาชนไปฉีดไฟเซอร์
อย่างโรงพยาบาลบ้านบึงค่ะที่ชนบุรีเนี่ยนะ
เขาเปิดให้กลุ่มเสี่ยงแล้วก็กลุ่มเป้าหมาย
อย่างที่บอกเด็กสิบสองถึงสิบแปด ปีที่เป็นโรคเรื้อรังในเด็กเจ็ดกลุ่มโรค
แล้วก็คนท้องที่อายุคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
อันนี้มาฉีดไฟเซอร์เข็มหนึ่งได้
เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะแล้วก็วันที่สิบหกสิงหาคมด้วย

ส่วนที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
เขาก็เปิดให้ลงทะเบียนกันหน้างานค่ะ

แต่ทีนี้เขามีการกำหนดเงื่อนไขด้วยคุณผู้ชม

ของทางโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
หรือจะต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ศรีราชา

คำว่ากลุ่มเป้าหมายที่ว่านี้คือเด็ก สิบสองถึงสิบแปด ปีนะคะ
แล้วก็มีโรคเรื้อรังหญิงตั้งคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
แล้วก็กลุ่มอายุสิบแปดปีขึ้นไปมีโรคเรื้อรัง
แล้วก็กลุ่มอายุหกสิบปีขึ้นไป
ทีนี้ โรงพยาบาลคลองเขื่อนค่ะที่ฉะเชิงเทรา
เขามีการออกประกาศเลยให้เด็ก สิบสองถึงสิบแปด ปี
ที่ใครก็ตามที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในอำเภอคลองเขื่อนเนี่ย
ไปรับบัตรคิวฉีดไฟเซอร์ได้ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ เจ็ดโมงเช้านะ
แล้วเขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนฉีดแปดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง
แต่ละที่แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ข้อมูลมาแล้ว
สิ่งสำคัญคุณต้องเช็คกับทางโรงพยาบาลด้วย
ว่าสุดท้ายแล้วโรงพยาบาลนั้นเขาจะให้ลงทะเบียนกี่โมง
เขาจะฉีดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะซึ่งการจัดสรรไฟเซอร์ครั้งนี้
มันก็เป็นไปตามแผนการจัดสรรวัคซีนที่ทางสบคกำหนด
เพราะว่าให้จัดสรรวัคซีนกับกลุ่มเสี่ยงใน สิบสาม จังหวัด
ที่มันเป็นพื้นที่สีแดงเข้มจำนวน หกแสนสี่หมื่นห้าพัน โดส
ส่วนอีก สิบหก จังหวัดที่เพิ่งถูกเพิ่มมาเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงเนี่ย
ก็จะได้รับไฟเซอร์แต่อาจจะไม่ได้รับในล็อตนี้
อาจจะเป็นล็อตถัดไปหลังจากนี้
เพราะเรามี ยี่สิบเก้า จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะฮะ
ที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวด
วันนี้ก็เหมือนธีมว่าเราเสนอข่าวไฟเซอร์ฉีดให้กับประชาชนเนี่ย
เราก็ตามหาเหมือนกันว่าประชาชนในกลุ่มเสี่ยงต่าง
ได้รับการฉีดไฟเซอร์จริงหรือเปล่าจริงหรือยัง
คือดิฉันก็โทรถามนะโรงพยาบาลเอกชนแบบใหญ่ๆ
ก็ถามเหมือนกันว่าได้รับไฟเซอร์มาหรือยัง

บางโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้รับการจัดสรรเลยเหมือนกัน นะครับ